สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
หลายคนยังคงวางแผนท่องเที่ยวเดินทางตามจุดต่างทั่วไทยนะครับ

เพราะว่าจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับก็พบว่าสุดสัปดาห์นี้ภาพรวมการกระจายตัวของฝนรวม
ถึงปริมาณฝนที่จะตกลงมาในเมืองไทยของเราลดลง

เราไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป

พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ก่อนหน้านี้
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นมีฝนตกชุก
หลังจากนี้จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
นั่นก็หมายความว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น
สถานการณ์ฝนจะลดลง
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ในระยะนี้ยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่ภาคอีสาน
และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอยู่นะครับ
นั่นก็หมายความว่ายังสามารถที่จะทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝน
ตกในบริเวณดังกล่าวอยู่แต่ก็จะกระจายตัวน้อยกว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ตอนบนวันสองวันที่ผ่านมาฝนค่อนข้างตกชุกเลยทีเดียว

ถ้าหากเราดูกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือบริเวณภาคเหนือ
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาจะสังเกตว่ายังคงหนาตาอยู่นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าแนวเมฆนั้นจะค่อยเบี่ยงขึ้นไป

มาดูการคาดการณ์ลักษณะการเกิดฝนตั้งแต่ค่ำคืนนี้
เป็นต้นไปในแต่ละจุดของประเทศไทยกันนะครับ

ฝนนั้นช่วงบ่ายจะเน้นตกบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
อาจจะตกเยอะหน่อยในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ส่วนช่วงค่ำคืนวันพรุ่งนี้ครับ

บริเวณตอนกลางตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคอีสาน

ถึงตอนกลางอากาศค่อนข้างร้อนแดดแรงเลยทีเดียว

นครสวรรค์แถวลบบุรีอาจจะร้อนหน่อยนะครับ
สูงสุด สี่สิบ องศาเซลเซียต

แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้

เริ่มต้นที่บริเวณจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
อำเภอเมืองศรีสะเกดตำบลเมืองเหนือ
ตอนนี้เนี่ยนะครับน้ำสูงกว่าตลิ่งประมาณ ศูนย์จุดแปด เมตรนะครับ

จังหวัดลำพูนตำบลศรีวิชัยอำเภอลีนะครับ
ตอนนี้มีการประกาศเตือนเรื่องของน้ำหลักดินถล่มที่ สอง จุดด้วยกันนะครับ
จุดแรกเนี่ยนะครับที่บ้านป้องในนะครับ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยนะครับมีปริมาณน้ำฝนสะสมถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ

จุดนี้ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องเตรียมรับมือดังนี้นะครับ
ให้เตรียมรับสถานการณ์น้ำหลากครับเก็บของที่จำเป็น
รวมไปถึงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
นักท่องเที่ยวก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่มาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ